แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปที่จังหวัดสตูลไปดูการแข่งขันเรือยาวที่เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์อันดี
ระหว่างสองประเทศก็คือไทยแอนด์มาเลเซีย ให้มาแข่งขันเรือยาวกัน ไปดูภาพบรรยากาศกันหน่อยครับ จ้ะ

ลุ้นกันตัวเกร็งแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่คือภาพบรรยากาศการแข่งขันเรือยาวประเพณีเป็นการแข่งขันเรือประเพณีที่ทางอบตตำมะลังร่วมกับอบจสตูลนะครับ

เพื่อเป็นการสืบสารประเพณีการแข่งขันเรือพายของตำบลตำมะลังและเป็นการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องชาวจังหวัดสตูล
แล้วก็เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์สองประเทศอย่างที่ผมบอกก็คือพี่น้องชาวมาเลเซีย
นี่แหละครับเพราะว่าในการแข่งขันนะครับ
มีทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมาเล
มาแข่งขันกันในครั้งนี้
คือมีหลายประเภทสำหรับการแข่งขัน
อย่างที่เห็นบางประเภทก็คือการแข่งขันเรือพายสิบสี่ฝีพาย
เป็นการแข่งขันเรือเปอราฮูตางัน
ซึ่งเป็นการแข่งขันเรือพายแบบเด็กนะ
อายุไม่เกินสิบห้าปีก็มีด้วยและสุดท้ายก็เป็นการแข่งขันเรือแจ้ว
เรือแจ้วเปราฮูดายงเฮ้ยเป็นไงแต่ละชื่อ
ฟังแล้วแปลกคือมันมีเฉพาะในบางพื้นที่ไง
ที่จังหวัดสตูนเขาจะมีชื่อที่เป็นเรือพายของเขาในแบบลักษณะอย่างนี้
ปีนี้เขาบอกว่าจัดขึ้นเป็นครั้งแรกแต่ละการแข่งขันก็เรียกได้ว่ามันสุดชุดไม่อยู่
เรือเขาพายกันเร็วมากอย่างที่ผมบอกโอ้โหติดในตัสหรือเปล่า
กำลังแรงคนหรือแรงม้า นั่นน่ะสิฟิวเฝ้าฟิวเฝ้าโอ้โห
น้ำนี่พุ่งแหวกออกมาเลยทีเดียวนะครับ
ยังไม่หมดเท่านั้นพายเรือกันเหนื่อยแล้ว ทำไง
ไปแข่งขันกินขนมนี่เลยครับ เฮ้ยขนมอะไรคะ
นมดาหงาย นี่ในพื้นที่เขาเรียกขนมนี้ว่าขนมดาหงายนะครับ
งานนี้ได้พี่น้องชาวสตูนแล้วก็ชาวตำบลมะลังเนี่ยมาร่วมแข่งขันกันมากมาย
กติกาง่ายนิดเดียว กินให้หมด ให้ไวที่สุดใครทำได้รับรางวัลไปเลย
โอ้โหไม่ต้องจับเวลาทั้งนั้นแข่งกับเพื่อนแข่งกับตัวเอง
มันเหมือนจะง่ายแต่เคี้ยวเข้าไปมันเหนียวนะ

ใช่มันจะเหนียวมันต้องมีน้ำอยู่ข้างเห็นไหมล่ะ

นี่โอ้โหถ่ายกันอย่างกับมีดารงดารามาเลยนะ
หลักฐานไงใครจะเป็นผู้ชนะใช่ไหม
แหมแต่ละคนก็จับยัดใส่ปากยัดใส่ปาก

กิน แข่งกินขนมขนม

กล้ำกลืนคือแบบกินก็ต้องกินแข่งก็
ต้องแข่งอะ มันเป็นอาการที่เขาเรียกกันว่าก้ำกลืนฝืนทน

คนแข่งพายเรือแข่งเสร็จแล้วนี่

ลองมากินดูไหมล่ะ
จริงน่าจะเอาคนพายเรือมาแข่งเพราะเขากำลังเหนื่อย
มันจะไม่คุ้มนะเผื่อมันออก เขาน่าจะจุก
ออกมาด้วยคนเหนื่อยมาให้แข่งกินต่อ
คุณนี่ช่างทรมาน ปรารถนาดีกลัวเขาจะหิวเขาจะเหนื่อย
ให้เขากินเขาจะได้กินเยอะมีโอกาสชนะ
ไม่เป็นไรแบ่งประเภทกันผู้ชายเนี่ยพายเรือแล้วผู้หญิงผู้หญิงแข่งกิน
เฮ้ยไม่มีหรอกผู้ชายพายเรือผู้หญิงก็ต้อง

นี่ไงเช้าไม่กินกาแฟ
กินอะไรกินอะไร กินแต่แลคตาซอย วันนี้กินแลคตาซอยอย่างเดียวใช่ไหมไม่ได้กินกาแฟใช่ไหม
เลยดูฉลาดผิดปกติ สมองดี
โยนไปแล้วก็ลืมโยนไปแล้วก็ลืมเอาปล่อยไปปล่อยไปปล่อยไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร